คุณผู้ชมครับตรงข้ามซอยอิสรภาพอิสรภาพสองคลองสานมีบ่อนครับ
อีกทีฮะคุณผู้ชมครับตรงข้ามซอยอิสรภาพสองคลองสานมีบ่อนครับ
บอลฝั่งธนเปิดเสรีกันแล้วเหรอโรง
พักพื้นที่ ไม่รับทราบเลยหรือไงไปโรงพักก็ปัดความรับผิดชอบกัน นะครับ
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจเพิ่งไปจับกลุ่มมาส่วนคลิปนี้คาดว่าลักลอบเล่นกันอีก
อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเขาโพสต์ในอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับในป๊อปฮะในป๊อปเอาเป็นนามสมมุตินะเพื่อความปลอดภัย
เขาเป็นคนถ่ายคลิปเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยไปนั่งกินข้าวอยู่ตรงข้ามซอยอิสรภาพสองเขตคลองสาน
จากนั้นเห็นกลุ่มนักพนันหลายสิบคนมุงเล่นไฮโลกันอยู่
เล่นกันแบบโจ๋งครึ่มอะโจ๋งครึ่ม ตั้งโต๊ะกันเลยชาวบ้านคอยดูต้นทางไม่ได้กลัวตำรวจกันเลยเขาบอก
เขาก็เลยตัดสินใจยกมือถือขึ้นถ่ายคลิปโอ้โหพี่ต้องระวังนะ นะฮะทำทีพูดคุยกับเพื่อน
เพื่อยืนยันว่าในคลิปคือเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ใช่คลิปเก่าครับ
ก็เห็นเห็น แบบในคลิปเลยครับเป็นการลักลอบการเล่น การพนันไฮโลอะไรแบบนี้
ซึ่งก็มีจำนวนคนเยอะนะครับ อ่าโต๊ะเดียวครับโต๊ะเดียวจากคนประมาณ
มันหมุนเวียนครับเข้าเข้าออกเรื่อยๆอ่า นะครับก็ประมาณสิบกว่าคน
ตัวที่แผ่นแผ่น ที่ว่าเขาแทงกันอะเป็นเป็นแผ่นที่ใหญ่มาก ก็โต๊ะโต๊ะ
พอขนาดพอสมควรนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แม่ ตำรวจนะครับพันตำรวจเอก
นำกำลังไปตรวจสอบเลยครับไปกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยเป็นร้านอาหารสามสี่เก้าโภชนาโต้รุ่ง
ริมถนนท่าดินแดงย่านคลองสานมีทางเดินเล็กๆครับผ่านประตูเหล็กสองชั้นเข้าไป
ไปถึงนะฮะไม่มีโต๊ะสำหรับเล่นไฮโลหรอกตามที่เป็นข่าว
แต่ท่านผู้กำกับเปิดเผยบอกว่า สิบสาม ตุลาคมร้านนี้แหละเคยมีชาวบ้านแจ้งนะครับ
แจ้งไปที่สอนอแล้วก็มาจับแล้วรอบนึงจับนักพนันไฮโลได้สองคน
ดำเนินคดีเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนคลิปการเล่นพนันที่แชร์กันในโซเชียลมีเดียนะ
ที่คนถ่ายคลิปนะครับก็เคยเข้าพบตำรวจเพื่อให้ข้อมูล
รวมถึงแจ้งความดำเนินคดีว่าถูกคนในคลิปทำร้ายร่างกายด้วย
ตำรวจทราบเหตุก็ส่งสายตรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับก็ไม่พบการเล่นพนัน
ก็มีการตักเตือนทางร้านบอกระวังนะอย่าให้ลูกค้าหรือว่าใครเล่นนะ
ท่านผู้กำกับยังบอกด้วยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายเข้มงวด
การปราบปรามการเล่นการพนัน จะดำเนินคดีนะครับกับทุกคนครับ